ไปที่อ่างทองแล้วก็จะให้ดูคลิปภาพคลิปนี้ค่ะที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปดับเพลิงเขาถ่ายภาพเอาไว้เองเลยนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้อยู่กลางทุ่งนา แล้วไฟไหม้แบบเยอะมากอะ ครับ
แต่กลางทุ่งนามีสารอยู่สารหนึ่งเป็นไม้ด้วยนะคะครับไฟไหม้หมดเลยแต่สารไม่เป็นอะไร เดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
นี่คือภาพที่กู้ภัยดับเพลิงเขาถ่ายนะคะ
แล้วก็โพสต์เอาไว้ในโซเชียลสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
สารนี้มีอายุเป็นร้อยปี ไฟไหม้ที่ทุ่งอะแล้วสารอยู่ตรงกลาง ที่ศาลไม่มีร่องรอยไฟไหม้เลยนะ
แล้วสารเป็นไม้นะคะครับเขาก็เลยเชื่อกันว่านี่คืออิทธิฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ทุ่งหนองทอง
นี่คือภาพตอนกลางวัน โหนี่กองเพลิงทั้งนั้นแต่ว่าสารนี้ ไม่ถูกไหม้เลย ครับ ไม่ไม่ไหม้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่าไฟไหม้กลางทุ่งนาที่ทุ่งหนองทองหมู่สี่ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองแล้วภาพเมื่อคืนกับภาพตอนกลางวันเช้าวันนี้
คุณผู้ชมเมื่อคืนไฟไหม้หมดเลยนะรอบๆตรงเนี้ยแต่ศาลไม่เป็นอะไรเนี่ยค่ะทั้งๆที่รอบๆมีหญ้าแห้งมีตอซังข้าวเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอะแล้วไฟโหมลุกไหม้คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดูนะ
ดูภาพมุมสูงเนี่ยฮะ จะเห็นเท่าถ่านไฟไหม้เลยเต็มไปหมด นี่ค่ะใช่แต่ทำไมศาลไม่เป็นอะไรเลย ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่ที่ตั้งของศาลเจ้าแม่หนองทองนะคะ คือยังมีควันออกมาอยู่รอบๆอยู่เลยอะ่ะเพราะว่าเพิ่งดับไฟกันเองเมื่อคืนนี้ แล้วก็มีต้นโพขนาดใหญ่ประจำศาล ครับ
ไฟก็ไหม้เหลือแต่ต่อค่ะ แต่สารยังตั้งตระหง่านไม่เสียหายเลย สารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองเป็นสารไม้ด้วยนะคะ
กว้างยาวประมาณเมตรครึ่งได้ค่ะหลังคาสังกษีเป็นเสาปูนสูงประมาณเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ
เป็นสารที่ชาวบ้านนับถือเป็นที่พึ่งทางใจของคนในพื้นที่อะค่ะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงซึ่งเป็นคนถ่ายคลิป
นายสัมพันธ์น้ำทองเจ้าหน้าที่เองพูดจากปากเองเลยนะคะว่าเชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าแม่ทุ่งหนองทอง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะว่าหลังจากเปลวเพลิงลุกไหม้รอบสารเจ้าแม่นะคะไฟไหม้แรงมากค่ะแต่สารยังอยู่ปกติทั้งทั้งที่เป็นสารไม้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงบอกเองเลยว่าผมเชื่อใครไม่เชื่อไม่เป็นไรผมเชื่อว่านี่คืออิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ทุ่งหนองทองจริง
ความมหัศจรรย์ในครั้งนี้ ก็คือไฟที่ลุกไหม้นะครับ โดยบริเวณโดยรอบ แล้วก็ เอ่อด้านล่างนี่หมดเลยครับนะครับ ข้าวของต่างๆไม่มีเลยนะครับ แล้วก็จะแต่ส่วนตัว นะครับเอ่อส่วนศาลเนี่ยไม่มีไม่มีความเสียหายแต่อย่างใดไม่มี
คนในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ นายจำเนียนฤทธิ์ขจรอายุหกสิบเก้าปีบอกว่าศาลเจ้าแม่หนองทองศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆชาวบ้านขอโชคขอลาภกันเป็นประจำแล้วก็ประสบความสำเร็จกันเกือบทุกคนพอไปแก้บนก็จะมีการนำปลัดขิกนางรำกลองยาวหนังกลางแปลงไปแสดงค่ะ เครับ อืมขาบอกว่าก็มีตำนานนะของ

ทางน้ำแทนเรือ ตอนสมัยหนุ่มๆอายุสิบห้าได้นะนายจำเนียนบอกตอนเนี้ยอายุหกสิบเก้าแล้ว สมัยอายุสิบห้า เคยไปที่คลองใกล้ๆกับศาลตอนกลางคืน จู่ๆได้ยินเสียงเหมือนม้าวิ่งแล้ววิ่งไปที่ต้นโพที่อยู่ใกล้ๆกับศาลก็เลยเชื่อว่านี่คือบริวารของครับเจ้าแม่ค่ะ อืม ก็ลงเรือก็แบบ งูก็เป็นเรือให้นั่งไป

เชื่อไหมว่ามันเกิดปฏิหารอะไรไหม

แต่เจ้าแม่เนี่ยมันเขาอยู่มานานเก่าแก่

เคยเจอเคยได้ยินกับหูเลยตอนสมัยอายุสิบห้า
ส่วนนางเข็มกลัดคล้ายสุรินอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะก็เป็นคนที่เคยไปขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่หนองทอง
แล้วก็ได้รับโชคอยู่บ่อยนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าสมัยสาวเมื่อสี่สิบปีก่อน ครับ
ตอนนั้นยากจนมากคิดว่าอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ไม่ไหวแล้ว
ตัดสินใจไปไหว้เจ้าแม่ที่ศาล เห็นเลขเลยค่ะ อยู่บนหลังคาศาลค่ะ
ก็นำเลขไปเสี่ยงโชคก็ดวงดีมาตลอดเลยค่ะ
แล้วก็ฐานะดีขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องเลยค่ะ ป้าสัมผัสมานานตั้งทำไมเลี้ยงหมูอะ ได้เลขหลายครั้งเลยอีที่หนึ่งอะนะแต่ไปหลายคนเขาได้ตัวเดียวป้าได้สองตัวออกสามตัวเลยถ้า
นี่ไงคะเป็นข้อมูลของคนในพื้นที่จริงนะ
แล้วเขาก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าหมู่บ้านตรงนี้มีร่างทรงเจ้าแม่อยู่ด้วยนะ
ถ้าเจ้าแม่เข้าร่างทรงเมื่อไหร่เนี่ยจะตัวสั่นแล้วก็แบบยกมือไหว้
ร่างทรงนี้จะให้โชคให้ลาบเหมือนกันชาวบ้านก็สมหวังกันเยอะนะคะ
ก็รักษาอาการเจ็บป่วยด้วยอะไรด้วยทีมข่าวก็เลยไปคุยกับร่างทรงเลยค่ะ
นางสังวานสอนแก้วอายุหกสิบเอ็ดก็บอกว่าตั้งแต่เจ้าแม่มาสิงร่างเธอ
เธอก็รับเป็นร่างทรงเจ้าแม่มาโดยตลอดทั้งคนในพื้นที่ทั้งคนต่างถิ่นมาหาเยอะมาก
เธอก็จะอัญเชิญเจ้าแม่มาสิงร่างแล้วก็ทำพิธีตามขั้นตอน
เธอเองไม่รู้หรอกว่ามีขั้นตอนอะไรเพราะว่าเวลาถูกเจ้าแม่เข้าร่างเธอจะไม่รู้ตัว
แม้กระทั่งเวลาใส่ชุดไทยตามแบบเจ้าแม่เธอก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
อันนี้ร่างทรงบอกนะคะเธอบอกว่าตั้งแต่เป็นร่างทรงเจ้าแม่เนี่ยนะ
ชีวิตดีมากจากเคยจนตอนนี้มีกินมีใช้จนส่งลูกชายเรียนจบอะ
ที่ผ่านมาเจ้าแม่เคยมาหาหลายครั้งเช่นเวลานั่งสมาธิ
เจ้าแม่ก็มาปรากฏตัวให้เห็น บางครั้งก็มาเข้าฝัน
เธอเล่าให้ฟังว่าเคยฝันค่ะ เคยฝันว่าเจ้าแม่
เรียกให้ไปที่ศาล ก็ไปเจอเจ้าแม่ใส่ชุดไทยสีฟ้า
ก็เรียกเธอให้ไปดูโอ่งใบหนึ่งพอก้มลงไปดูในโอ่งเนี่ยนะ
โอ้โห แก้วแหวนเงินทองเต็มไปหมด ครับ
เจ้าแม่บอกว่าเดี๋ยวจะให้นะแต่เธอบอกว่าเธอไม่เอา
เธอไม่ได้หวังอะไรจากเจ้าแม่ จากนั้นเจ้าแม่ก็บอกว่า
ชอบร่างทรงนี้เพราะว่าไม่โลภ
ก็จะอยู่กับร่างทรงนี้ตลอดไป เธอบอกว่า
เหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อคืนอะ เจ้าแม่ก็มากระซิบบอกค่ะ ครับ
เธอไม่รู้มาก่อนว่าเกิดไฟไหม้ใกล้ใกล้กับศาล อ่า
แต่เจ้าแม่ไปบอกเธอว่าไม่ต้องห่วง ไฟทำอะไรไม่ได้ ครับ
ปแล้วก็เรียกมา ค่ะนั่งสมาธิ ถ้ากลางคืนถ้าว่า โดนอะไรหรืออะไร แม่ก็ช่วยแบบนั่ง นั่งสมาธิ
สมาธิถ้าว่านอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาจะเป็นสายสบายลำมารอบบ้านหมด บอกเขาถูกหวยบ้างอะไร
อะไรบ้าง เอออะไรอะสี่สี่สี่อะไรพวกนั้นน่ะ ตรงตรงอะไรไปเขาก็ถูกเขาก็มาแก้บนแบบ มีกองยาว ค่ะแก้ศาล แก้บนที่ศาลหรือว่าที่ แก้ที่ศาลแต่เราก็ไปด้วย

ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าไหนก็ไปถึงที่ไปเจอตัวร่างทรง
ลองอันเชิญร่างเจ้าแม่มาเข้าทรงให้ดูหน่อยได้ไหมเผื่อจะขอโชคขอลาบดูบ้าง อ่า
แต่เธอบอกว่าตอนนี้ย้ายที่อยู่ค่ะบ้านเดิมเป็นสำนักทรงจริง
แต่ตอนนี้ข้าวของมันถูกจัดเก็บใหม่หมดแล้วทำพิธีไม่ได้
ก็ได้อันเชิญองค์เจ้าแม่กลับไปอยู่ที่ศาลชั่วคราวก่อน
บอกแบบนี้นะคะ อ่า ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ